คุณผู้ชมคะมลพิษทางเสียง มาอีกแล้วครับ
คราวนี้ลูกบ้านที่คอนโดแถวเขตจตุจักรเขาก็ร้องมา

เปิดเพลงตลอดเลยเช้ากลางวันเย็นกลางคืน
แล้วเพลงมันดังขนาดไหนให้คุณผู้ชมลองฟังกันดูค่ะ

แล้วเขาก็ระบุเวลาไว้ตีสามครึ่ง
ไม่ใช่แค่นี้นะคุณสืบสกุลคือมันหลายช่วงเวลาเหลือเกิน
ตอนเย็นตอนเช้าตอนบ่าย

แถวนั้นมันจะมีชุมชนใต้ทางด่วนอยู่ด้วย
แล้วเนี่ยค่ะอยู่ในพื้นที่ของเขตจตุจักร
ก็เอาหลักฐานคลิปแล้วบันทึกภาพเอาไว้ได้

เพราะว่าตอนนี้ลูกบ้านคอนโดเขาได้รับความเดือดร้อน
จากชาวชุมชนใต้ทางด่วน
เปิดเพลงดังแทบทุกคืนเลยนะคะ
แล้วคลิปเนี่ยเสียงเพลงดังจริง
ซึ่งคนถ่ายเนี่ยจริงเขาถ่ายมาจากมุมสูงนะ
ก็ยังได้ยินเสียงเพลงแบบชัดนะคะ
แล้วที่เขาขึ้นเลขเวลาไว้

แล้วมันมีช่วงเย็นอีกหกโมงครึ่งตอนเย็น
เช้าเลยเจ็ดโมงก็มีตีสามครึ่งก็มี
แล้วชาวลูกบ้านคอนโดเขาบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อน

ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องผ่านโซเชียลมีเดีย
อยากให้ทางเพจดังช่วยเป็นกระบอกเสียง
แล้วก็ส่งไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อย

บางส่วนก็เสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา
บางคนบอกว่าอ้าวของแบบนี้

เอาเขาดังมาเราก็ดังไป
แต่ส่วนใหญ่นะเขาก็จะให้ข้อคิด
บอกว่าจริงควรจะไปร้องกับหน่วยงาน
เพราะถ้าเกิดว่าใช้วิธีการเกลือจิ้มเกลือ

มันไม่จบอะค่ะใช่